ไปดูเรื่องที่แบบว่าต้องเตือนภัยกัน

งูเหลือมนั่นแหละมางวดนี้
ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยครับ
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะ

เอาพาไปดูเรื่อยนะครับที่ส่องไฟส่องไฟ

แล้วก็มาช่วยกันตามหาแล้วคุณเห็นไหม

ตอนแรกไม่เห็นแต่ตอนนี้เห็นแล้วคุณเห็นยัง

แล้วดูสิครับบางตอนแรกนะคุณแยกไม่ออกเลยนะว่างูกับเสาอันไหนใหญ่กว่ากัน

ดูสิโอ้โหนี่มันงูยักษ์ของจริงอะ

จริงแล้วดูสิครับมันเลื้อยยาวขนาดนี้

สยองไหมล่ะเนี่ยงูมันมัน
ตอนแรกนะมันโดนเจ้าหน้าที่นะเอาบ่วงรัดคอไว้แล้ว
แต่สุดท้ายด้วยความที่ตัวมันใหญ่แรงมันเยอะ

ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจพรมคีรีของ

เขาก็จัดการจับมันจนได้
โอ้โหถามว่าจับมาแล้วเนี่ย

ใบตอง เห็นแบบนี้มันยาวแค่ไหน เขาบอกว่า ห้าเมตรครับ ความยาวห้าเมตร คุณนึกถึงอะไรความยาวห้าเมตร รถ รถสักคันรถนี่ ถึงไหม อะ มีเกินสามเมตรไหม อุ้ย นึกถึงอะไรอะ รถอะไร รถกี่คันอะ
สักกี่คันดีห้าเมตร ต้องเป็นรถแวนรถยาวๆเลยนะ สองคันอะ อ๋อยาวมากเลยอะรถรถอะไรรถเกือบถึงรถเมล์
ห้าเมตรอะ โอ้โ ห แล้วเป็นเรือได้ไหมเอาเรือก็ยาวเหมือนกันนะ ใช่ ยาว มาก
วัดเป็นความสูงของตึกง่ายกว่า
ฉันงงกับรถมากเลยรถยาวกี่เมตรยังไม่รู้เหรอ
ความสูงของตึกอะตึกแบบสองชั้นกว่า
ดีไหมสองไหมสองชั้นได้ไหม

เกือบโอ้ยสองชั้นก็พอ
เอาแต่อย่างนี้เห็นใหญ่อย่างนี้นะจับนะ
แล้วก็ยังไงรู้ไหมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

โอ้ดีมาไว้บ้านผมก็ได้ผมจะได้แบบว่าทำเป็นสวนสัตว์เลยเนาะ
มาเหรอโอ้ยผมยิ่งกลัวงูอยู่ไม่ต้องเอามา

ตามอุทยานตามอะไรอย่างนี้ไงคุณผู้ชมนะ